เอาไปกันต่อที่จังหวัดชนบุรี
ช่วงนี้โจรชุกชุมเหลือเกิน
เราเล่าเรื่องของโจรกันเยอะมากขโมยเยอะมาก
เข้าวัดก็มีขโมยเงินในวัด
มีขโมยงัดแงะตู้ซักผ้าเอาเหรียญไปก็มี
ที่นี่ขโมยได้แม้กระทั่งควายฉันหาย

โอ้เขามีแต่วัวหายล้อมคอก

ก็ต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจ

ของผู้ที่ใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่านางสาววิยดาสิมาจารย์
เธอโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความขอความช่วยเหลือนะ

ใครเห็นเบาะแสควายรูปภัณฑ์สันธารแบบนี้แจ้งด้วยเพราะตอนนี้
รูปอะไรนะ รูปภัณฑ์สันธารของควาย เอาเป็นว่ารูปลักษณะของมันเป็นแบบนี้ละกันฟังรูปแบบว่าประพันธ์สันฐานผมฟังแปลก ลักษณะมันเป็นแบบนี้
ช่วยแจ้งเบาะแสให้เขาหน่อยเขาเดือดร้อนมาก
เพราะตอนนี้ลูกของควายมันหิว
มันเป็นควายแม่ลูกอ่อนที่หายไป
ใช่เธอโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้
ทีมงานของเราก็บุกตามไปถึงที่เลยนะคะ
ที่ตำบลหมอนนางอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
ไปถามเรื่องราวความเป็นมาเป็นไปเกิดอะไรขึ้น
เจ้าของบ้านคนที่โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยพี่แกเล่าให้ฟังบอกว่า
เรื่องนี้เกิดขึ้นจากการที่สามีแล้วก็ลูกชาย
นำควายไปผูกล่ามไว้ใต้ต้นไม้ตั้งแต่ช่วงเย็น
คือหวังว่าจะให้มันกินย่าแถวนั้นนะคุณ
พอตื่นมาอีกทีนึงช่วงดึกกลับว่าเออจะไปเอาควายกลับบ้านแล้ว
ปรากฏว่าจะไปเอาควายเข้าคอก
เฮ้ยควายฉันหายเหลือไว้แต่ต้นไม้
เหลือไว้แต่ต้นไม้ก็คือไอ้ต่อที่เขาเอาไว้ผูกควาย
แต่ควายหายไปก็เลยพากันออกวิ่งตามหาควายควาย
ควายอยู่ไหนควายแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ
คุณคาดว่าควายตัวนี้น่าจะถูกขโมยถูกโจรขโมยไปแน่นอน
เพราะว่าเห็นร่องรอยที่คนร้ายทิ้งเอาไว้
เห็นไหมนี่ไงพากันออกตามหาแล้วนะคะ
แต่ว่าเห็นรอยเท้าที่คนร้ายทิ้งเอาไว้รวมถึงรอยเท้าควายด้วย
ลูกชายของคุณพี่วิยดาชื่อว่าน้องสุภคม น้องเนี่ยเขาเล่าให้ฟังพร้อมกับ
ต้องบอกว่าน้องเขาเสียอกเสียใจมากเขาคิดถึงควายด้วย
แต่น้องเขาทำงานค่ะเพื่อที่จะเก็บเงินจำนวนนึงก้อนหนึ่งมาซื้อควาย
ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเก็บเงินมาซื้อควายแม่พันธุ์ตัวนี้ในราคาสามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นกว่าเลยนะ แล้วทำงานเก็บเงินไปอะ
หวังว่าจะเลี้ยงควายตัวนี้เอาไว้ขยายพันธุ์พอถึงเวลาก็จะนำควายไปขาย
เพื่อที่จะนำเงินมาเป็นทุนการศึกษาในอนาคตของตัวเองระดับมหาวิทยาลัย
อกเห็นใจไหมน้องเขาบอกตอนนี้โอ้โหความหวังของเขาพังทลายไปหมดเลย
เพราะว่าควายโดนขโมยไป น้องมีอะไรอยากจะฝากถึงโจรขโมยควายไปฟังกันหน่อยจ้ะ
ผมก็ฝากถึงว่าผมก็กว่าจะหาเงินมาได้ก็ให้นึกถึงกันบ้างครับ
ไม่ใช่มาเอากันแบบนี้พี่อืม
มันก็เสียดายเงินเหมือนนะครับกว่าจะตั้งใจหามาได้ครับ
เห็นอกเห็นใจคุณฝากเจ้าหน้าที่นะคะช่วยกันตามหาโจรหน่อย
ถึงแม้ว่าจะเป็นควายแต่มันเป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจและมีมูลค่าสำหรับเขา
มีมูลค่าสูงนะทำไปเล่นควายหรือว่าโคกระบือเนี่ยมันตัวนึงอะเฮ้ยมันขายกันได้เป็นหมื่น
คือบางคนที่เคยถ่ายชีวิตโคกระบือเนี่ยจะรู้นะว่าราคาตัวหนึ่งสูงนะคะ
ยิ่งแบบว่าอายุเยอะขึ้นมาแล้วเนี่ยนะเป็นแสนก็มี
เป็นแม่พันธุ์ด้วยอะ เห็นใจ ยังไงฝากคุณตำรวจนะครับ